มาต่อกันเลยนะคะจากหวยสุพรรณบุรี
มาดูที่ลอตเตอรี่ที่อุดรธานี

ที่มีคนไปแจ้งว่าถูกยักยอกนี่แหละ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปถึงบ้านคนที่เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน
ไม่เจอนะไม่เจอคนที่เอาไปขึ้นเงิน

แล้วลูกสะพ้ายก็ยืนยันว่าเนี่ยถูกลอตเตอรี่จริง

แล้วก็บอกว่าเรื่องที่นางเรวดีกล่าวอ้างเนี่ยนะคะ
เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเป็นเรื่องไม่จริง
นี่แหละค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ขับรถลงพื้นที่ไปตามเลย
จากกรณีที่นางเรวดีหรือว่าป้าติ้น

ว่านางจรูนเป็นคนยักยอกลอตเตอรี่

งวดวันที่หนึ่งเมษาปีที่แล้ว

ว่าคนที่เอาสลากไปขึ้นเงินรางวัลเนี่ย
เป็นตัวแทนที่นางจรูนจ้างไป
ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบกับพนักงานสอบสวนค่ะ
พบว่าหนึ่งในผู้ที่นำสลากไปขึ้นเงินรางวัล
ชื่อว่านางหนูกรพลขยัน
เป็นชาวตำบลน้ำพ่นอำเภอหนองวัวซออุดรธานี

ไปบ้านของนางหนูกร
แล้วทุกคนในหมู่บ้านไปสอบถามด้วยนะ
เขาก็รู้ว่าบ้านหลังนี้นางหนูกรอยู่
แล้วนางหนูกรเป็นผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อปีที่แล้ว
พอไปถึงบ้านแล้วก็สอบถาม

สรุปแล้วเนี่ยคนที่ถูกรางวัลจริงเนี่ยนะไม่ใช่นางหนูกรนะ

คือนางสมพรพลขยัน อืม
แล้วพอไปถึงบ้านเป็นบ้านหลังใหญ่อยู่ท้ายหมู่บ้านอยู่สุดหมู่บ้านเลยนะคะ
ทีมข่าวไปกดออดเรียกก็ไปเจอป้าออ
ป้าออนเป็นลูกสะพ้ายของนางสมพร

แล้วก็บอกด้วยบอกว่านางหนูกร

ไม่อยู่ไปเยี่ยมลูกที่ระยอง
ทีมข่าวก็พยายามค่ะที่จะสอบถามเรื่องของการถูกรางวัล
แล้วป้าออก็บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะ
แม่ไปทำบุญที่คำชโนธ

แล้วตัวป้าออก็เดินทางไปด้วย
แล้วระหว่างนั้นมีการขอโชคลาภ

หลังจากนั้นก็เลยมีการบอกลูกหลานว่า

พอแม่เห็นว่าอ้าวบอกแล้วไม่มีใครสนใจ
แม่ก็เลยไปซื้อกับคนขายหน้าวัดสามใบ
ซื้อมาในราคา สามร้อย บาท

เห็นเห็นป้าสมพรซื้อไหม

แต่ว่าลอตเตอรี่นั่นน่ะเป็นลอตเตอรี่ของป้าสมพรไปซื้อเองจริง
จ้าลูกสาวหลามันก็ซื้อยืนอยู่น้ำกัน
ป้าแกก็ไม่ได้รู้จักจรูนไม่รู้จักเรวดีอะไร
จักมาแต่ไสเราไม่ได้ไปใส่ทั้งใดทั้งเทีย
เขาไปให้ข้อมูลตำรวจว่าคนอื่นถูกแต่ป้าไปขึ้นรางวัลแทน
รับจ้างไปขึ้นรางวัล อัน

เออผู้สองคนนั่นแหละ

ที่ผ่านมาตำรวจเคยมาหามาคุยด้วยอะไรไหมพี่ ไม่มีเพราะว่า
ไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะ เราก็ไปขึ้นเงินตามปกติ นอกจากทีมข่าวจะสอบถามป้าออแล้วเท่านั้นไม่พอนะคะก็เอารูปของนางจรูนที่ถูกป้าติ้นเนี่ยอ้างว่านางจรูนเนี่ยไปว่าจ้างนางหนูกรให้ไปขึ้นเงินรางวัลเอาให้ป้าออ

ทีนี้ผปอหยิบรูปมาดูพินิจพิจารณาแล้วก็บอกว่าไม่รู้จัก
ไม่เคยเจอกับนางจรูนมาก่อนเลย
บอกว่าหลังจากที่ถูกรางวัลแล้วเนี่ย
ก็นำเงินมาใช้จ่ายเอาเงินแบ่งให้ลูกหลาน
แล้วไม่เคยโอนเงินให้คนอื่นเลยนะคะ
ไม่ได้ต้องโอนเงินให้คนอื่นไม่ต้อง
ไม่เข้าบัญชีแม่อย่างเดียว
หลังจากที่คุยได้ข้อมูลจากป้าออแล้วเนี่ยนะคะ ทีมข่าวก็ไปต่อค่ะ
ไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่รอบเนี่ยนะคะ
หลายคนก็ยืนยันนะว่าสลากนี้เป็นของนางสมพรจริง
แล้วก็มีการขึ้นเงินรางวัลไปแล้วด้วย
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเจอเลยคนแปลกหน้ามาหานางสมพรที่บ้าน
เพราะปกติแล้วนางสมพรจะไม่ซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค
ซึ่งก็ ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอ๊ะเราเรื่องราวที่นางเรวดีกล่าวอ้างล่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องโกหกขึ้นมามันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก
เพราะว่า อันใดมันก็ไปเฮ็ดเองเอาเบิดนะก็สิว่ามันก็บ่ถ้ามันเป็นเรื่องลากันมันก็ต้องปูป้ามันก็ต้องมาหากันโลดเรื่องสินะแม่นบ่ล่ะครับ เอออันนี้จนว่าปีกายแต่ปีกายนี่เนาะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ไปตรวจสอบแล้วก็พบข้อมูลแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
พบว่าสลากที่นางสมพรถูกรางวัลแล้วก็ให้กับลูกสาวคือนางหนูกรไปขึ้นเงินรางวัลเนี่ย
มี สาม ชุด ก็คือชุดที่ สิบสามถึงสิบสี่ ชุดที่ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง แล้วก็ชุดที่ เจ็ดสิบเก้า
แต่จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ เพราะว่านางเรวดีเนี่ยอ้างบอกว่า
ฉันซื้อมาเนี่ยแล้วฉันมีการเซ็นหลังสลากชุดที่ สิบสามถึงสิบแปด เอาไว้
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบค่ะพอตรวจสอบดูก็ไม่พบว่าสลากที่นางสมพร
เอาไปขึ้นเงินรางวัลชุดที่ สิบสามถึงสิบสี่ เนี่ยนะ จะมีการเซ็นสลักหลังอะไร
คือไม่เห็นร่องรอยการลบการขูดขีดค่าเป็นสลากข้างหลังเรียบๆธรรมดาเลย
คือ ที่เอาไปขึ้นเงินเนี่ย ก็นางเรวดีก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยเซ็นชื่อเอาไว้ บ่ไปจังได ค่ะ ใช่
ชื่อข้างหลังสลากเอาไว้นะครับแต่ปรากฏว่าเขาไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ว่าคนที่เอาไปขึ้นเงินเขาก็ไปขึ้นเงินอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะตอนนี้ก็ไม่ได้มีความผิดอะไรเนี่ย
เขาไม่ได้มีลายเซ็นแต่ว่าเขาไปขึ้นเงินอย่างถูกต้อง
แล้วคนที่คุณอ้างเนี่ยอ้างอีกชื่อหนึ่งชื่อจรูนใช่ไหมว่าเนี่ยเป็นคนยักยอกสลากเข้าไป
แต่คนชื่อหนิวกรที่ไปขึ้นเงินเนี่ยอันนี้เป็นตัวแทนเขาจ้างไปขึ้นเงินกันซึ่งความจริงแล้วครอบครัวนี้เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย